อุปกรณ์สำคัญในการทำลวดลายกล่องปิด คือสะดึงแบบโบราณ ที่สมัยก่อนเรียกว่า งานสะดึงกลึงไหม
เป็นงานชั้นสูงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ห้า
โดยทั้งนี้การปักสะดึงกรึงไหมเป็นงานที่แสดงออกถึงทักษะความชำนาญ และความประณีตของช่างในการปัก
ที่ต้องใช้ทั้งสองมือคอยรับส่งเข็มให้สัมพันธ์กัน ซึ่งสะดึงจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมและตั้งกับพื้น
จึงมีพื้นที่ในการปักลวดลายที่กว้างและทำให้ผ้าที่ปักนั้นไม่เกิดรอยยับย่น